อ้าวเรื่องของยาบ้า ผู้ชายคนนึงนะครับเป็นธาตุยาเสพติดแถมยังดื่มเหล้าอีกเมาทีไรเนี่ยทำร้ายคนในบ้านเป็นประจำหนักสุดนี่ถือปืนอาละวาดใส่ลูกใส่เมียในบ้าน
โอ้เขาต้องแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เดินถือปืนอยู่ในบ้านแบบนี้เนี่ย โอ้ยน่ากลัวมากอะ
ลูกเมียจะอยู่ยังไง ปืนยาวด้วยค่ะโอ้ยตายแล้ว
ดูสิฮะ นี่ในบ้านเขาถ่ายคลิปกันไว้นะครับทุกผู้ชมครับ

เดินถือปืนทั่วบ้านเลยนะลูกเมียนี่แบบโอ้โห
ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยฮะบางทีเดินออกไปข้างนอกบ้านด้วย
ชาวบ้านก็กลัวอีกค่ะนี่ในเขตเทศบาลเมืองท่าบ่อ
จังหวัดหนองคายนะครับ สุดท้ายที่บ้านเขาก็โทรแจ้งตำรวจกัน
ตำรวจก็มาถึงก็ต้องมาปิดล้อมบ้านอยู่ยี่สิบนาทีได้
ถึงจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้ เขาชื่อบรรพฤษนะอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
มีปืนอัดลมยาวอีกสามกระบอก แล้วตรวจค้นในร่างกายเนี่ย
มียาบ้าอีกหกเม็ดด้วยกัน คือตำรวจบอกว่าปืนเนี่ยเป็นปืนอัดลมก็จริง
แต่มันถูกดัดแปลงให้ใช้กระสุนลูกตะกัวลูกคือกระสุนจริงได้อะฮะ
คือยิงไปก็โอ้โห ตายกันได้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปคุยกับภรรยาของคนก่อเหตุนะฮะ
ภรรยาบอกว่าก็อยู่กินกันมากับสามีเนี่ยยี่สิบกว่าปี
นี่เดินออกไปนอกบ้านด้วยชาวบ้านนี่โอ้โหระแวงเลยหวัดกลัวเลยนะฮะ
เธอบอกมีลูกกันสองคนนะฮะคนโตเรียนมหาวิทยาลัยคนเล็กอยู่ชั้นมัธยมปลาย
ตัวเธอต้องทำงานส่งลูกคนเดียวหาเงินเพียงลำพัง
เพราะสามีเนี่ยก่อนหน้านี้ทำอาชีพรับจ้างทั่วไป
รายได้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วมาระยะหลัง สามสี่ ปีที่ผ่านมา
ติดยาบ้าอย่างหนักอีกดื่มเหล้าด้วยเมาทีไรทำร้ายลูกเมียเป็นประจำเลยนะฮะ
หนักที่สุดก็คือนี่แหละใช้ปืนเนี่ยใส่ลูกแล้วก็เดินถือไปถือมาข่มขู่คนในบ้าน
เวลาเกิดเหตุเนี่ยเคยขอความช่วยเหลือชาวบ้านนะ
ให้มาช่วยกันสุดท้ายวันนี้เนี่ยหนักขั้นถึงถือปืนเนี่ยนะฮะ
ต้องแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มตัวไปเธอบอกอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เอาสามีไปบำบัดให้หายหน่อย แล้วถ้าปล่อยออกมาง่ายเนี่ย
กลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยอีก
ที่ผ่านมานี่ทำร้ายร่างกายเท่าตลอดป่ะ คู่เข็นคู่เข็นคู่ขายเนี่ยเวลานั่นเมามาเนี่ยแต่ก็ถือมีดถือผ้าไล่ขาไล่อย่างนี้แหละ แต่ว่าครั้งนี้แหละหนักที่สุดนี่ แต่ว่าคือที่ผ่านมาก็เขาถือทำ
ร่างกายตลอดอยู่เนาะ จะทำร้ายจิตใจเลยล่ะ ทำร้ายจิตใจร่างกาย กับคนอื่นทำร้ายบ่ลูกเต้า จ้ะแต่ว่าแต่ว่าก็คู่เขียนคู่คู่ฆ่า ก็มี

ผู้พ่อแม่พี่น้องนำเบิดซุคน
นี่สพท่าบ่อมาถึงไม้งงไม้งามเรียบร้อยนะฮะ
ใช้เวลาสักยี่สิบนาทีก็คุมตัวได้

บอกยาบ้าที่เจอหกเม็ดเนี่ยตัวของเขาจริง
เป็นของเขานะฮะซื้อมาจากวัยรุ่นในพื้นที่
ตำบลน้ำโมงอำเภอท่าบ่อนี่แหละ
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะขยายผลนะฮะ
ไปจับกลุ่มพวกค้ายาเสพติดต่อ
ส่วนนี้ปืนเป็นปืนอัดลมยาว
แต่ว่าดัดแปลงใช้กระสุนลูกตะกัวได้
โดนเข้าไปเนี่ยถึงตายกันได้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีสามกระบอกนะฮะถูกแจ้งข้อหาคือเสพยาเสพติดนะครับ
แล้วก็มียาเสพติดไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมายด้วย
ส่วนเรื่องการทำร้ายร่างกายภรรยา
เดี๋ยวรอการตรวจสอบจากทางโรงพยาบาล
ใบแพทย์อีกครั้งหนึ่งจะแจ้งข้อหาเพิ่ม
ขณะที่นายอำเภอท่าบ่อบอกว่าเดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยของครอบครัวให้ด้วย
ต้องขยายผลด้วยนะยาเสพติดเนี่ย อืมจริงค่ะ
บอกไปซื้อมาจากกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ตะบนน้ำมงอำเภอท่าบ่อ
มีพิกัดขนาดนี้แล้วตำรวจก็ต้องลงแล้วนะคะ